สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสม
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลไทย
ในศึกฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่โคลอมเบีย
การซ้อมล่าสุดนะครับสุภวุฒเถื่อนกลางมีอาการบาดเจ็บ
แต่ก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนัดชี้ชะตาเจอกับอียิปต์

ขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอุ่นเครื่องที่สหรัฐ
แพ้ทีมแชมป์โลกไปขาดลอยครับ
นักเตะสาวไทยบุกไปอุ่นเครื่องกับสหรัฐอเมริกา

โดยครึ่งแรกสหรัฐนำไปก่อน สี่ต่อศูนย์
ก่อนที่จะได้เพิ่มอีกห้าประตูในครึ่งเวลาหลัง
ทำให้สหรัฐอเมริกาเอาชนะสาวไทยไป เก้า ประตูต่อศูนย์
เกมนี้คาลีลอยทำแฮททริกนะครับ
ขณะที่พีเตอร์โอเรียลี่และอเล็กซ์มอร์แกนทำคนละ สอง ประตู

สาวไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับเวสเทิร์นนิวยอร์กแฟลช
ทีมอันดับสี่ในฟุตบอลลีกของ สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทย
ลงเล่นเกมนัดสุดท้ายเจอกับอียิปต์ในรอบแบ่งกลุ่ม
ฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามมหาวิทยาลัยแห่งชาติโคลอมเบีย
ระหว่างการซ้อมสุภวุฒเถื่อนกลางศูนย์หน้าทีมชาติไทย

ทำให้ต้องหยุดซ้อมเพื่อปฐมพยาบาล
แต่สุดท้ายก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้ง
แต่ก็ยังลงซ้อมหนักได้ไม่เต็มที่นะครับ
ด้านนายอดิศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
กำชับนักเตะทุกคนห้ามประมาทอียิปต์

และให้มีสมาธิในเกมรับให้มากที่สุด
หลังจากสองนัดก่อนหน้านี้เสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูด้วยกันครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเราคงไม่เน้นว่าจะต้องเล่นเกมเสมอ

นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า เราสามารถทำได้ตามเป้าหมาย
ปัจจัยสำคัญคือการเล่นเกมรับที่ดี

หรือว่าการวางแผนของเกมแล้วก็แท็กติก

แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถจะทำสถิติใหม่ได้
ก็คือเราชนะสองครั้งนะครับในฟุตซอลโลก
เวลาหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

ในการการันตีเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มครับ

กับการท่าเรือปะทะกันหลังเกมโตโยต้าลีกครับ
รอบรองชนะเลิศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ออกแถลงการประกาศให้ทั้งสองทีม
หากลงเล่นในเกมเย่านะครับให้ย้ายไปเล่นสนามของทีมเยือน
เพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น
และเพื่อความปลอดภัยระหว่างรอพิจารณาบทลงโทษ